ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในสองประเด็นนะครับ
ทั้งเรื่องของคำถามพ่วงประชามติครับ

ไปตรวจสถานบันเทิงที่เปิดเกินเวลาที่พบมากในช่วงนี้

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

วันนี้วันที่ห้าพรุ่งนี้วันจักรีวันหยุด
เปิดขึ้นมาวันที่เจ็ด ต้องตามดูเรื่อง ในสนชครับ
เพราะเป็นวันที่สนช จะตัดสินว่า
เขาจะส่งคำถามพ่วงร่างรัฐมนูล
เพื่อทำประชามติหรือไม่

จะไม่เสนอคำถามพ่วง ก็แล้วไปครับ
ก็เอาเฉพาะร่างรัฐมนูลไปให้คนลงมติว่า
รับหรือไม่รับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
แต่ถ้าสนชเสนอมีมติว่า
สนช จะเสนอคำถามพ่วง
และคำถามพวกนี้ ก็เสนอขึ้นมาจากสปท.
สมาชิกสภาปฏิรูปประเทศ
ถ้าตัดสินใจจะเสนอคำถามพ่วง
คำถามพวกนั้นจะถามว่ายังไง
ตอนนี้ค่อนข้างจะชัดแล้วล่ะครับ
ว่าคำถามพ่วงข้อสำคัญคือจะถามว่า
ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ที่จะให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

ผมว่าประชาชนส่วนใหญ่ ก็ต้องเห็นด้วยสิครับ
เอ้าก็เมื่อเขาจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็ก็ต้องโหวตกันในสภาสิ
ไม่โหวตกันในสภาแล้วจะไปโหวตที่ไหน
เพราะประชาชนไม่เข้าใจคำว่ารัฐสภา กับสภาผู้แทนราษฎร

สภาผู้แทนราษฎรนั้นคือที่ประชุมของ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล้วน

ก็คือเป็นการประชุมร่วม
ระหว่างสสกับสว
พอมาประชุมร่วมกันนี่แหละ
เขาเรียกว่าประชุมรัฐสภา
ในความหมายนี้ก็คือว่าถ้าประชาชนเห็นด้วย
ว่าให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้
ก็แปลว่าสวสัญหาสองร้อยห้าสิบคน
เคาะมาจากผู้มีอำนาจชุดนี้
มาจากการสัญหาหรือแต่งตั้ง

แต่เคาะโดยคณะผู้มีอำนาจในชุดนี้คือคอสช.
คนนี้จะมีสิทธิ์ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย
ถ้าประชาชนเห็นชอบ ว่าให้ รัฐสภา
นายกรัฐมนตรีผ่านการเลือกโดยรัฐสภา
ฉะนั้นมีคนบอกว่าถามอย่างนี้
เหมือนมีนัยยะซ่อนเล้นซ่อนเงื่อนลับลวงพลาง
ถ้าเอากันให้ชัดก็ให้ถามสิว่า
ท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้สวสองร้อยห้าสิบคน
มีส่วนร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วย
ถ้าถามอย่างนี้ คนจะได้ไปชั่งใจว่า

จะให้อำนาจสว ที่มาจากการสัญหาและมาจากการเลือกกันเอง
ซึ่งสุดท้ายเคาะโดยคอสชเนี่ย มาร่วมโหวต นายกรัฐมนตรีได้ด้วยหรือ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่าลืมว่าประเด็นนี้
คอสชเคยทำข้อเสนอ ในการแก้ไขไปถึงคณะกรรมการร่างแล้วนะครับ
แต่คณะกรรมการร่างรัฐมนูลไม่เอาด้วย
ก็คือว่า ตัดสิทธิ์ในการที่จะให้สว ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
คณะกรรมการร่างเขาก็มีเหตุผล
เขาอ้างหลักการประชาธิปไตยเขาบอกทั่วโลกไม่มีหรอก
ที่จะให้สวซึ่งมาจากการสัญหาหรือมาจากการแต่งตั้งเนี่ย
มาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าหลักการก็คือว่า นายกต้องมาจากการเลือกของประชาชน
ประชาชนเลือกทางตรงไม่ได้ก็เลือกทางอ้อม
ก็เลือกผ่านสอสอที่ประชาชนเลือกมา
เมื่อหลักการเป็นอย่างนี้ การให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ผิดหลักการ
ฉะนั้น คำถามนี้แหละครับ
จะเป็นคำถามที่จะ ชี้อนาคตของร่างรัฐมนูล
เพราะว่าถ้าประชาชนเห็นด้วย
ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า คณะกรรมการร่างหนีไม่พ้นหรอกครับ
ที่ต้องมาปรับแก้ รัฐมนูลกันอีกรอบหนึ่ง
ให้ตรงเจตนารมณ์ของประชามติที่ไปทำมา

การตั้งคำถาม ต้อง ตั้งคำถามให้ประชาชนเข้าใจ
มากกว่าที่จะถามว่าประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ที่จะให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

ต้องตั้งคำถามให้ประชาชนเข้าใจและเคลียร์
เขาจะได้รู้ว่าอ้อ ที่เขาไปลงมตินั้นเนี่ย
เขาลงมติโดยพื้นฐานของความเข้าใจแล้ว
แต่ถ้าประชาชนเข้าใจแล้ว
แล้วยังต้องการให้สว เลือกโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ไม่เป็นไร
แต่ต้องกาบนพื้นฐานของความเข้าใจ
อันนี้คือข้อเสนอที่คิดว่าควรจะต้องไปปรับปรุงประโยคคำถาม

วันนี้ถ้าเผื่อเราดูเรื่องนี้
วันนี้หนังสือพิมพ์เล่นข่าวเรื่องนี้กันเยอะ

เดี๋ยวผมจะให้ดูในจอเนี่ย
ว่าหัวข่าวหนังสือพิมพ์มีอารมณ์สีสันยังไงเรื่องนี้
นี่ไทยรัฐสสโหวตนายกจะทำให้รัฐมนูลล่ม
นักการเมืองลุมจวกเละ

มีชัยปลุกกรรมการร่างหรือกรท ตั้งรับวิชามาน
นี่ อาจารย์มีชัยมองเรื่องนี้เป็นวิชามานครับ
เอามีอีกครับมีอีกสองสามฉบับ
นี่ของผู้จัดการมีชัยประกาศสู้วิชามาน
มึนคำถามพ่วงสปทหวังอะไร
มึนคำถามพ่วงสปทหวังอะไร
เอาอีกฉบับหนึ่งนี่หน้าหนึ่งไทยโพสต์
ดันพ่วงสวโหวตนายกเตือนขัดเจตนาเจตจำนงของประชาชน

อาจารย์มีชัยพูดว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล
เราต้องเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ต้องเผชิญกับวิชามานและต้องเผชิญกับอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาอีกมาก

รองนายกวิศนุ ก็ถูกถามเรื่องนี้
รองวิศนุบอกว่า ไม่ทราบว่าจะเป็นการเปิดช่องไปสู่อะไรบ้าง
แล้วไม่รู้ว่าสุดท้ายจะไปตั้งคำถามออกมาอย่างไร
ตลอดจนต้องการส่งสัญญาณหรือต้องการสื่ออะไร

รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย กับประธาน กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ

ความเห็นเรื่องนี้ วัน ศุกร์

จะเป็นอีกก้าวย่างหนึ่งที่เราจะตามดูบทบาทของสนช.
ว่า ตกลงจะตั้งคำถามพ่วง ข้อนี้ข้อเดียวหรือจะมีข้ออื่นด้วย
แล้วจะตั้งคำถามลักษณะอย่างนี้
หรือตั้งลักษณะที่ทำให้คนเข้าใจมากยิ่งขึ้น

ช่วงระยะหลังปรากฏว่ามีตำรวจกองปราบ
ตำรวจหน่วยอื่นทหาร เข้าไปลุยในพื้นที่

เสือที่คุมท้องที่อยู่ถูกย้าย

แต่ที่ว่ามันคันใจก็คือเรื่องที่กล่าวหาว่า
มีสถานบริการเปิดเกินเวลาอยู่ในท้องที่

ตำรวจท้องที่ไม่รู้เรื่องต้องเอาหน่วยอื่นไปจับ

เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ที่สถานบริการหรือผับที่เปิดเกินเวลาเปิดไปตีสามตีสี่ตีห้า
บางแห่งเปิดไปถึงเช้าเลยเช้าไปอีก
และตำรวจท้องที่ไม่รู้เป็นไปได้ยังไง

นักเที่ยวเวลานี้เวลาเขาต้องการจะอยู่ดึก

เขาก็ถามกันว่ามีที่ไหนเปิดดึกกว่านี้
หรือเปิดถึงเช้าบ้างเขาก็บอกที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่
ไปถึงข้างหน้าดูเหมือนปิดไฟแล้ว
ปิดแล้ว แต่ว่าพอเข้าไปในร้านก็อยู่กันตรึม
เขาก็รู้กันทั้งนั้นนี่ครับนักเที่ยว
แล้วนักเที่ยวรู้ แล้วตำรวจท้องที่ไม่รู้
มันเป็นไปได้เหรอครับ คนมาจากไหนจากไหน
นักเที่ยวเขารู้กันหมดตำรวจท้องที่ไม่รู้เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดอ้าวรู้แล้วยังทำไป
ทำไมถึงปล่อยให้เกิดได้ก็ไปรับเงินเข้ามานี่ครับ

ฉะนั้นไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของการ
เป็นเรื่องของลักษณะที่ว่าลิงหลอกเจ้า
พอผู้ใหญ่สั่งการขึ้นมาทีนึงก็ไปกวดขันกันทีนึง
พอเขาเลิกสั่งการก็ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม
แค่นี้แหละครับ อยากจะบอกว่าทำอะไรเนี่ย
เกรงใจประชาชนบ้าง อย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้
และนี่ก็เรื่องหนึ่งไงที่อาจารย์มีชัยบอกว่า
ถ้าคนไม่เชื่อถือไม่ศรัทธาตำรวจ และจะทำงานกันยังไง
จะอยู่กันยังไงและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่จะนำไปสู่
การปฏิรูปตำรวจครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ก็เป็นสองประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ
ก็ติดตามในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยได้ทุกวันครับ